เป็นคดีฆาตกรรมที่โหด

ถูกภรรยาบนแบบไม่หยุดสักทีอะ

เอามีดปักเข้าไปที่ปากแทงเข้าไปที่ปาก

นะฮะคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกันหน่อยนะฮะ
คือเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่บ้านเลขที่หกสิบเจ็ดหมู่แปดนะครับ
บ้านบีกริมตำบลครองทัพจันทร์อำเภออรัญญประเทศที่สาแก้ว
ซึ่งเป็นบ้านไม้ใต้ถุนสูงนะ
ในห้องนอนนี่โอ้โหไปเจอศพ

สภาพนี่มีมีดปลายแหลมปักคาอยู่ที่ปากคุณผู้ชม
เลือดทะลักออกมาเต็มที่นอนเธอก็นอนเสียชีวิตอยู่นะฮะ
ทีนี้ตำรวจก็ไปถามเพื่อนของคนที่ก่อเหตุ
ก็คือนายจักริดจีนพาณิชย์เป็นเพื่อนของนายธวัชชัยก็เป็นสามีของผู้ตาย
ก็บอกว่าคนก่อเหตุก็เป็นสามีผู้ตายนี่แหละนะฮะ
ตอนเที่ยงตัวเขาเองมาที่บ้านของนายธวัชชัยก็ไปชวนกันกินเบียร์
แต่ว่าก็ไม่มีแก้ว นายธวัชชัยก็บอกว่าเนี่ยแก้วอยู่บนบ้านขึ้นไปเอาซิ
ขณะที่พูดคุยกันก็สังเกตเอ๊ะทำไมนายธวัชชัยมีอาการตัวสั่น
ลุกลี้ลุกลนยังไงพี่กลก็ไม่รู้เหมือนกัน
จากนั้นตัวเขาเองก็เลยขึ้นไปด้านบนไปหยิบแก้ว
โอ้โหขึ้นไปไม่ได้เจอแก้วครับ
ไปเจอศพเมียของเพื่อนนอนตายบนที่นอนครับ
ถูกมีดแทงปากคาอยู่เสียชีวิตอยู่บนบ้านนี่แหละครับ
จากนั้นก็ลงมาบอกญาติญาติของนายธวัชชัยบอกว่าเนี่ย
นายธวัชชัยเป็นคนแทงเมียจนเสียชีวิต
ญาติญาติก็เลยนำตัวนายธวัชชัยไปที่บ้านฝั่งตรงข้าม
แล้วก็พยายามช่วยคุยกันแบบปลอบใจกันก่อน
แล้วก็โทรแจ้งตำรวจให้ไปจับกลุ่มก็นั่งรอให้ตำรวจไปจับนะครับ
เรื่องต้นนายธวัชชัยเขาสารภาพเขาเป็นคนแทงเมียเองนะฮะ
เนื่องจากทนไม่ไหวเมียหึงหวงมากพูดจาด่าทอไม่ยอมหยุดทนไม่ไหว
ก็เลยโมโหขึ้นมาก็เลยแทงเข้าไปนะครับ
ส่วนญาติที่เป็นพี่น้องที่อยู่บ้านใกล้เคียงกันบอกว่าเมื่อคืนวันจันทร์เนี่ย
ได้ยินเสียงทั้งสองคนทะเลาะกันตั้งแต่ตีสองนะครับ
จนถึงเช้าทะเลาะกันสักพักหนึ่งเสียงเงียบหายไป
คิดว่าคงหลับไปแล้วแต่ไม่คิดว่าจะกลายมาเป็นเหตุการณ์สลดเกิดขึ้น
ก็คือมีการแทงกันจนเสียชีวิตนะครับ